แต่จริงแล้วข่าวต่อไปที่จะเล่านี่ก็ต้องคนสักอายุ สามสิบห้าขึ้นอะ
ยุคเก้าศูนย์นะ ต้องยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์
ครับผม เก้าศูนย์แล้วกันเก้าศูนย์ เจไพรินนะฮะเป็นเรื่องสุดช็อกของวงการบันเทิง น้องเจเก้าศูนย์

มือปืนโลกพระจันทร์เล่นกับเต๋าสมชัยเป็นนางเอก
มือปืนโลกพระจันทร์เนี่ยนะฮะเจไพรินเนี่ยนะครับ
ได้เสียชีวิตลงแล้วท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวแล้วก็เพื่อน

เข้าไปร่วมไว้อะไรกันอย่างล้นหลามเลยก็มีทั้งแตงโมนิดา
เปิ้ลก็เป็นดารารุ่นเดียวกับเขาว่าเปิ้ลภารดีกิฟซ่าปิยา
แล้วก็มีหมูตั้งจำหมูตั้งได้ไหมจำได้หมูตั้งน้องหมูตั้งก็คือรุ่นเดียวกันเนี่ย

ของเราแปดศูนย์เนี่ยคือพี่เขาจะโตกว่าเราหน่อยนึง
หมายว่าเราเกิดบ้ามือปืนลบพระจันทร์เราทำงานกันแล้วนะเม

สองอันนี้ พี่สองแล้วล่ะพี่ไม่หนึ่งหรอกน้อง พี่ไม่หนึ่งพี่ไม่ได้อยู่นานขนาดนั้น

สอง อุ้ยเห็นไหมมันมีภาคหนึ่งภาคสองมาช่วยชีวิตไม่มีหนึ่งไม่มีหนึ่ง พี่ต้องรุ่นสองแล้ว รุ่นหนึ่งต้องเป็นรุ่นกัญชัยอะไรอย่างเงี้ย ครับ อืมนะฮะ
รุ่นพี่เช้าเนี่ยรุ่นหนึ่งนะครับผมนะฮะมี
เดี๋ยวนะมือปืนโลกพระจันทร์ภาคสองคือเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ใช่แล้วพี่

ทำไมมันเขียนว่าอันนี้เพิ่งฉายอะนี่ของพี่เต๋านู้น
อ่าฮะ โอ้สี่สี่ยังพี่ทำสี่หก

ห้าสี่หกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแม่อาจจะพาผู้ชายไปดูในโรงไง สองห้าสี่

แม่กะทิต่างคือตอนนั้นแม่เริ่มคบคนในวงการแล้ว ใช่

สี่สี่ห้าอะไรอย่างนี้จากพี่ตาหรือเปล่า

สวัสดีครับมดจะชอบมากเลย
ปีน้องยังไม่ได้เข้าวงการเลย ยังยังยังโอเคป่ะ